สวยกันต่อเนื่องเลยละกันนะคะสำหรับสาวสวยมีมงคนนี้น้องอแมนด้าชาลิสาออฟดัมนั่นเองนะคะ
ในงานอีเวนต์ล่าสุดน้องก็ยังสวยเหมือนเดิมคุณผู้ชมแล้วก็ถามถ่ายกันนิดนึง
อำลาตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าส่งไม้ต่อให้กับน้องแอนชิลีกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ถามต่อเลยอาแมนด้าไปทางไหนต่อดี
จะเล่นละครนางแบบหรือพิธีกรยังไงดี
เพราะว่าแฟนรอติดตามผลงานน้องอย่างต่อเนื่องนะ
ซึ่งสาวอาแมนด้าก็บอกเลยค่ะว่ารอติดตามนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรอีกหลายอย่างผลงานของน้องเนี่ย
รอให้พี่แฟนคลับติดตามกันด้วยค่ะ
รวมไปถึงประเด็นของรุ่นน้องนะคะอย่างแอนชิลีเนี่ยนะคะ

เรื่องของรูปร่างของน้องอย่างนี้ค่ะ
แมนด้าบอกเลยเธอไฟ่แทนนางงามเลยนะ
แทนน้องเลยบอกเลยว่าหยุดดราม่าได้แล้ว

ในสังคมพูดกันจังเลยว่าอยากแบบ
อยากจะให้ทุกคนรักในแบบที่เราเป็นเอง
ก็นี่แหละค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้แล้ว
และด้าเชื่อว่าน้องเนี่ยจะเป็นคนที่

เป็นไงมั่นใจในฐานะรุ่นพี่เป็นไงคะ

ไปร่วมพิธีรำบวงสวงพ่อปู่มาก่อนหน้านี้

หลายคนชื่นชมว่าขนาดมีเวลาน้อยนิดเดียวนะ
แต่น้องก็ทำมันออกมาได้ดีและสวยปังสุดเลย

ก็ถือว่าเป็นงานที่ตื่นเต้นและยากมากด้วยล่ะค่ะ

เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เนอะ

เรามาด้วยใจเราแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
แล้วก็ขอพรขอให้แบบทุกอย่างมัน

ต้องรอติดตามผลงานของน้องอาแมนด้าต่อไป
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องแอนชิลีในปีนี้ด้วยนะคะ

ผอมจะอ้วนจะอวบหรือยังไงก็สวยหมด